คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างครับ
เจ้าของบ้านตกใจเลยบอกว่ารถคันนี้โอ้โหเหินข้ามคลองมาได้ยังไง
และพุ่งเข้าชนบ้านของเขาขณะที่เขากำลังหลับพักผ่อนอยู่
ตัวของเจ้าของบ้านที่กำลังนอนอยู่นะคุณนะ
กระเด็นขึ้นไปอยู่บนรถกระบะคันนี้เลย
แล้วก็งวงเงียตื่นออกมาเอ้าไอ้คันนี้มันมาได้ยังไง ค่ะ
คุณดูสิฮะนี่เจ้าของบ้านต้องปีนออกมาจากบ้านของเขาเองนะครับ
เมื่อเช้านี้เองนะฮะสักเจ็ดโมงกว่าตำรวจสพพานทองได้รับแจ้งนะครับ
มีเหตุรถกระบะพุ่งชนบ้านของชาวบ้าน
บนถนนเรียบคลองชมประธานตำบลพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ก็เลยรีบไปตรวจสอบพร้อมกับหน่วยกู้ภัยนะครับ
เมื่อมาถึงตำรวจกับกู้ภัยก็เกาหัวแกรกเหมือนกัน
เมื่อพบว่ารถกระบะคันหนึ่งพุ่งไปชนอัดอยู่กับหน้าบ้าน

อยู่กับหลังบ้านซึ่งเป็นลักษณะของเพลิงพักไม่มีเลขที่นะครับ
แล้วก็พอเข้าไปสำรวจตรวจสอบพบว่า กระจกหน้ารถเนี่ยแตกนะครับ
ส่วนคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกแผลถลอกตามร่างกาย
พลเมืองดีช่วยเหลือพาส่งโรงพยาบาลพานทองก่อนหน้านี้
ช่วยเหลือคนขับรถกระบะออกมาจากรถนะฮะ
สอบถามนายอนิรุธเหล็กนวลเจ้าของบ้าน
ซึ่งก็อยู่ในอาการตกใจนะฮะได้ปีนออกมาจากบ้านนี้นะครับ
เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเขากำลังนอนหลับอยู่
จู่เขาได้ยินเสียงดังโครมดังสนั่นหวั่นไหว

หมุนกลิ้งไปมาเลยเขาบอกแบบนี้
และด้วยความตกใจเขาก็รีบลุกขึ้นมา

พบว่าตัวเขาเองอยู่บนหลังคารถกระบะคันนี้แล้ว
ก็ไม่รู้ว่าตัวเขาขึ้นมาอยู่บนหลังคาได้ยังไง
ถูกชนลอยขึ้นมาอยู่บนหลังคานะฮะ
ทีนี้ตั้งสติได้รีบลงมาดู
เห็นคนขับรถกระบะคันนี้หมดสติอยู่ภายในรถ
พยายามที่จะเปิดประตูเรียก
คนขับได้สติก็เลยช่วยเรียกชาวบ้านนะครับ
หมายถึงว่าตัวเจ้าของบ้านเนี่ยคุณอนุรุษเนี่ย

นำตัวคนขับรถกระบะส่งโรงพยาบาลนะครับ

ปุ๊บไปผมก็ตื่นมาเอา ดูตัวเองว่าเป็นอะไรไหม
พอเจอรถแล้วเป็นไงพี่งงไหม

ทั้งที่มีคลองน้ำเนี่ยนะครับ
มามาเดี๋ยวโทรหา ตกใจ

แต่ตัวพี่เจ็บไหมพี่ ไม่ไม่ครับ
ว่าโชคดีไหมพี่ที่เรานอนอยู่แล้วมาแล้วเราไม่เป็นไรไง

อืม

เขาเล่าให้เราฟังเขาบอกขนลุกเลยนะครับ
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมดูสภาพบ้านของเขาดีนะฮะ
คุณอนิรุธเขาบอกว่ามันน่าแปลกใจ
คือผมงงและสงสัยมากฮะว่ารถพลิกอัพเนี่ย
มันพุ่งหรือว่ามันเหินหรือว่ามันผ่านคลองน้ำที่อยู่หลังบ้านผมมาได้ยังไง
คือน้ำในคลองเนี่ยมันก็ลึกอยู่ประมาณเอวเนี่ย

มันขับเร็วจนกระทั่งข้ามคลองมา
แต่มันน่าจะจมน้ำจมท่าก่อนหรือจะเหินมายังไง
จนกระทั่งมาพุ่งชนบ้านของเขาก็ยังแปลกใจอยู่
แล้วก็อย่างที่บอกตำรวจกับกู้ภัยก็แปลกใจเหมือนกันนะครับ
ว่ารถคันนี้เหินเข้าไปที่บ้านหลังนี้ได้ยังไงนะครับ
ตำรวจก็ต้องรอให้คนขับรถกระบะได้รับการรักษาตัวให้หายดีซะก่อน
เพื่อจะได้สอบสวนเพิ่มเติมถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น
แล้วก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ